ยังอยู่ที่เรื่องของความรักคุณผู้ชมฮะ
ถ้าคุณผู้ชมติดตามผลงานของคุณอิ๋งอิ๋งอิ๋งอ้อยสองพี่น้อง
ซึ่งเคยเป็นพิธีกรคู่กันแล้วก็เป็นพิธีกรแต่ละรายการ
ช่วงหลังคุณผู้ชมจะได้รับทราบว่าคุณอิ๋งอิ๋งมีอาการป่วยมะเร็ง

แต่ว่าสิ่งที่เป็นเรื่องราวที่บรรทอนกำลังใจของเธอ
นั่นก็คือความรักนั่นเอง
คุณผู้ชมฮะช่วงระยะหลังซึ่งคุณอิ๋งอิ๋งนะฮะปัจจุบันอายุห้าสิบเจ็ดปีแล้ว
หน้านั้นแต่งงานกับนักธุรกิจนอกวงการเมื่อสิบห้าปีก่อน

เธอเริ่มออกมาโพสต์ระบายความชอกช้ำระกำใจ
เกี่ยวกับเรื่องราวของความรักและชีวิตของเธอ
เธอบอกว่าชีวิตของเธอตอนนี้ มันมาถึงช่วงที่เจ็บป่วย
เราจะพิสูจน์กันได้ก็คือถ้าคนรังรักเรา
เขาก็ต้องดูแลเราช่วงเจ็บป่วยนะครับ
ภาพต่างนานาไม่ว่าจะเป็นภาพดอกบัว
แล้วก็ระบุว่าครั้งหนึ่งที่ลูกผู้หญิงไม่อยากเจอ
หลายคนเริ่มสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตนะฮะ
แล้วเธอก็โพสต์รูปคู่แบบนี้
แล้วก็ตัดเพาะเรื่องราวเกี่ยวกับสามีของเธอ
บอกว่าแทบไม่น่าเชื่อเขากับจุด
ทำลายชีวิตเราพังพินาศนะครับ
และทีนี้ก็มีการอัดคลิปเผารูปต่างนานาทิ้ง
แล้วก็บอกว่าอาการของคนหมดรักหมดใจ
เผาทิ้งแบบนี้เลยนะครับ
ทีนี้ฮะเธอโพสต์เรื่อยมานะฮะ
เธอโพสต์เรื่อยมานะฮะจนกระทั่งวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา
คุณอิ๋งอิ๋งก็โพสต์ยาวเหยียดระหว่างที่นอนติดเตียง

แล้วถามสามีตัวเองว่าที่รักกินข้าวหรือยัง
ฮึดขึ้นมาทันทีขอเวลาสวรรค์ฉันจะตายไม่ได้นะครับ
แต่ช็อกไปกว่านั้น คุณอิ๋งอิ๋งโพสต์บอกแบบนี้
บอกว่าสิ่งที่สามีพูดที่เธอได้ยินไป ไม่ได้พูดกับฉัน
เป็นการพูดกับคนอื่น เรียกที่รักเรียกคนอื่นเป็นที่รักอะไรเนี่ยนะฮะ
เรื่องราวชีวิตรักของเธอตอนนี้คนเข้าไปให้กำลังใจคุณอิ๋งอิ๋งมากเลยนะครับ
เพราะอะไรเพราะคุณอิ๋งอิ๋งเนี่ยป่วยหนักนะครับ
ล่าสุดคุณอิงอิ๋งโพสต์เมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
เธอบอกว่าเธอยังไม่พร้อมเจอใครเพราะนักข่าวของเราก็พยายามที่จะโทรไปสัมภาษณ์
คุณอิงอิงเหมือนกันนะและอยากจะให้กำลังใจด้วยนะฮะ
ทีมข่าวบันเทิงของเรานะฮะเธอบอกว่ายังไม่พร้อม

เธอบอกว่าเธอต้องให้คีโมฉีดกระตุ้นเม็ดเลือดขาวอีกเจ็ดวันนะครับ
ว่ามันทรมานมากชีวิตที่โดดเดี่ยว
จากนี้เธอโพสต์แบบนี้คุณ
ไม่มีงานศพและขอยกร่างให้สภากาชาติ
ขอมอบดวงตาให้กับคนที่ต้องการเปิดโลกให้สดใส
มอบหัวใจให้คนที่ต้องการหัวใจสะอาด
ทีมข่าวของเราก็ยิ่งเป็นห่วงใหญ่เลยนะฮะ
ก็พยายามติดต่อคุณอิ๋งอิ๋งหรือแม้แต่น้องสาว

คุณหญิงอ้อยก็บอกว่าพี่สาวยังไม่พร้อมจริง

ใช่ค่ะส่งกำลังใจให้เธอนะคะ